หกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะคะ มาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลค่ะ
น้องเฟื่องพร้อมแล้วเช้านี้ค่ะ อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมนะคะ
เจอกันกับเฟื่องแบบนี้ในช่วงของสายตรวจโซเชียล
วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะเดี๋ยวก็ได้หยุดพักผ่อนกันนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์วันนี้บนโลกโซเชียลนี้มีหลากหลายเรื่องที่อาจจะทำให้

เสาร์อาทิตย์เนี่ยบางคนขับรถออกต่างจังหวัด
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ใกล้ตัวนะคะ มีการมาเผยแพร่บนโลกโซเชียล โอ้โห
มีรถกระบะเนี่ยทำแบบตีคู่สูสีมาแล้วก็เบียดให้รถอีกคันนึง
ตกข้างทางนะคะไปแบบเต็มที่เลยมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็นำมาเผยแพร่บนโลกโซเชียลกันค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ
ถูกเปิดเผยโดยนายดำรงอายุ สามสิบสาม ปี
ประกบบนถนนสายเอเชีย ช่วงอำเภอคลองคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เมื่อช่วงเวลาเกือบบ่ายโมงของวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยเจ้าของคลิปนะคะมั่นใจว่าเหตุการณ์นี้
คนขับรถกระบะเนี่ยได้ถูกแก๊งตบทรัพย์เล่นงาน
จึงขับติดตามอย่างกระชั้นชิดพร้อมกับบอกให้เพื่อนร่วมทางอีกคันนึง
ที่ขับตามหลังมาเนี่ยทราบว่าเหตุการณ์ที่เห็นเมื่อสักครู่
เป็นการชนตบทรัพย์ แล้วก็ขอให้ช่วยไปอยู่เป็นเพื่อนคนขับรถกระบะสีเขียว
ด้วยความเป็นห่วงด้วยนะคะไปฟังเสียงกันค่ะ
ชนตบทรัพย์ชนตบทรัพย์ผมมีกล้องผมมีกล้องไปอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อย ลุง ลุง ลุงไปอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อย ตบทรัพย์ตบทรัพย์ นี่ไง
มีการแจ้งไปยังรถอีกคันนึงว่าโอ้นี่เหตุการณ์นี้ต้องช่วยกันหน่อยนะคะ
นายดำรงค่ะเปิดเผยกับทีมข่าวว่าสาเหตุที่มั่นใจว่านี่เป็นแก๊งตบทรัพย์
แต่สุดท้ายก็มาเจอขับชะลออีกครั้งหนึ่งในช่องทางซ้าย
จากนั้นทำทีจะขอแซงในช่องทางขวา
ทำให้รถกระบะเหยื่อต้องหลบเข้าซ้าย
เข้าชนเบาๆบริเวณด้านซ้ายของตัวรถอย่างพอเหมาะพอดีเลยนะคะ
ซึ่งจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อรถกระบะถูกชนแต่ไม่หยุดจอดทันที
เนื่องจากคนขับรถกระบะได้เปิดเผยกับนายดำรงค่ะ
บอกว่าต้องการขับไปหาที่สถานีตำรวจ
แต่ยังไม่ทันถึงก็ถูกเก๋งคู่กรณีขับไล่
แล้วก็เปิดไฟกระพริบให้จอดข้างทาง
จึงหยุดจอดตกลงกันบริเวณไหลทางหน้าโรงเรียนชุมชนประชาสามัคคีค่ะ

นายดำรงนะคะก็หยุดรถด้วยเหมือนกัน
เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือคนขับรถกระบะ
เนื่องจากกล้องติดหน้ารถยนต์สามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้
เป็นพยานชั้นดีแบบที่เห็นนี้แหละค่ะ

คนขับรถเก๋งเนี่ยได้เข้ามาถามว่า

ถ้าต้องการซ่อมรถให้ไปคุยกันที่โรงพัก

ทำให้คนขับรถเก่งรีบขับรถออกไปจากจุดเกิดเหตุ
โดยที่ยังไม่ทันได้ตกลงเรื่องค่าเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ

ก็มีการแชร์คลิปจำลองเหตุการณ์ที่มีผู้ทำเอาไว้ใน ยูทูบ

ให้รู้เท่าทันพฤติกรรมของมิจฉาชีพบนท้องถนนแนวนี้ล่ะค่ะ
ขณะที่พันตำรวจเอกชลิตวิริยะไกรศรีกุลนะคะ
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรคลองขลุง
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกอิทธิชำนาญหมอ
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรขานุวรรลักษบุรี
ซึ่งรับผิดชอบบริเวณพื้นที่รอยต่อจุดเกิดเหตุแล้วก็จุดเจรจา
เปิดเผยว่าได้รับชมคลิปดังกล่าวแล้ว
เบื้องต้นนะคะพบว่ารถเก่งทั้งสองคันมีพฤติกรรมคล้ายกับแก๊งตบทรัพย์ค่ะ
แต่หลังเกิดเหตุทางผู้ขับรถกระบะเนี่ยไม่ได้เข้ามาแจ้งความ
แนะนำให้ประชาชนนะคะบอกว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้โทรมาแจ้งเลยค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่ง นี่แหละ
หรือว่าไปตกลงกันที่สถานีตำรวจที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ
เพื่อให้ตำรวจเป็นพยานในการไกล่เกลี่ย
พร้อมทั้งฝากถึงประชาชนถ้าเป็นไปได้เนี่ยขอให้ติดกล้องรถยนต์
เพื่อใช้บันทึกเหตุการณ์ต่างๆ เนื่องจากเป็นพยานหลักฐานสำคัญชั้นดีนะคะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอย่างเช่นกรณีแบบนี้นี่แหละค่ะ

ก็มักจะเลือกเหยื่อที่ขับรถเก่าดูแล้วอาจจะไม่มีประกันภัย
ใครรู้ตัวว่าเข้าข่ายอาจตกเป็นเหยื่อจะต้องระมัดระวังกันให้มากขึ้นนะคะ
เชื่อว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
เพราะที่ฉันเองเคยเล่าข่าวแบบนี้ หลายครั้งในอดีตเคย มี ค่ะ อืม
บอกว่าช่วงนี้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องบนท้องถนนมีเยอะยังไง เคารพกฎจราจรกันด้วย อืม
นะคะก็เนี่ยส่งมาทักทายกันบนท้องถนนนี่ต้องระวังหลายเรื่องนะใช่
ความมืดด้วยบางที บางทีจะเป็นคนดีเห็นเขาล้มอยู่จะลงไปช่วยก็ไม่รู้อีกว่าล้มจริงไม่จริง
เห็นเยอะนะคะเรื่องแบบนี้โดยเฉพาะหญิงผู้หญิงอย่างเราเนี่ยน่ากลัวนะคะ
ต้องทำยังไงบ้างเราต้องมีอะไรติดรถไว้เหรอถึงจะปลอดภัย
กล้องหน้ารถหนึ่ง ผู้ชายค่ะอ๋อไม่ใช่ มีคนคอยช่วย
มีคนคอยช่วย คุณพ่อ ค่ะ อันนั้นก็เป็น option นะคะ ถ้ามีก็ เป็นเรื่องที่ ดี คุณพ่อให้คุณพ่อไว้หนวดด้วยนะคะ ค่ะ